งงในดงหมัดถามว่าเกิดอะไรขึ้น
วัยรุ่นในพื้นที่ค่ะขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา

ดั้งหักเลยนะคะแล้วก็หลบหนีไป
งงสิคะเคยรู้จักกันหรือเปล่า

ไม่เลยเลือดอาบแบบนี้ค่ะ
ตอนนี้นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลที่ตัวเองทำงานนั่นแหละ
ก็คือโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยานะคะ
เรามีโอกาสไปพูดคุยกับคนเจ็บนะคะคุณผู้ชม

อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีค่ะเป็นบุรุษพยาบาลของโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา
เขาบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยทำงานอยู่นะ

ซึ่งร้านอาหารก็อยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลที่ตัวเองทำงาน
ช่วงจังหวะที่ยืนคุยโทรศัพท์อยู่หน้าร้านที่สั่งของเนี่ย
ปรากฏว่าเป็นจังหวะเดียวกันกับวัยรุ่นนะคะ

วัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็มาสาวหมัดตรงใส่หน้าเลย
นี่คือถึงขั้นว่าดั้งหักเลยทีเดียวนะคะ
หลังจากนั้นใช่ มันต้องโดนแรงมากนะ
โดนแรงมากคือไม่ได้ทันตั้งตัวค่ะหมัดตรงอะ
แล้วสุดท้ายเห็นไหมคะขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปค่ะ
นี่ต้องบอกว่าเป็นอีกเคสหนึ่งสติมาปัญญาเกิดนะคะ
รีบเลยคือต้องแจ้งความค่ะ

หลักฐานหลักฐานก็เลยหยิบมือถือมาค่ะ
รีบถ่ายรูปเยาวรุ่นวัยรุ่นคนเมื่อกี้ไว้นะคะ
แล้วตอนนี้ตำรวจบอกว่ารู้ตัวแล้วด้วยนะคะ

เจ้าตัวบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะหวาดกลัวมาก
ตอนนี้ไม่กล้าเลยมันเป็นแผลในใจไปแล้ว
กล้าออกไปไหนอยากให้ตำรวจจับกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุให้เร็วที่สุดค่ะ
มีจมูกจมูกหักครับแล้วก็มี แผลบริเวณใต้กระบอกตาครับ
แล้วก็มีเลือดออกในตา และแต่เรามั่นใจว่าเราไม่เคยมีศัตรูหรือมีมีปัญหาอะไรกับใครไหม ใช่ครับ มั่นใจครับ ไม่ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครเลยครับ แต่พอเกิดเรื่องนี้เรา
กลัวครับตอนนี้ก็แบบกลัวกลัว
กลัวจริงครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขามาทำร้ายเราเราทำไมอะครับ
เราก็มาทำงานในปกติของเราอะครับ
คือถ้าเกิดว่ารู้สาเหตุเนี่ยก็จะไปแก้ปัญหาที่สาเหตุ

แต่นี่คือก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจู่ตัวเองเนี่ยโดนต่อยเพราะอะไรอะค่ะ
ทีนี้บอกรูปภัณฑ์สันธารของยานพานะที่

ใช้รถจักรยานยนต์สีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
หลังจากที่ก่อเหตุแล้วหลบหนีมุ่งหน้าไปที่คลองท่อ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณ
ช่วงหลังเคารพทงชาติได้ประมาณสามสิบนาที
สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมา

พันธุ์ตำรวจเอกประเวทศรีนาคเป็นผู้กำกับ
สพเมืองพระนครศรีอยุธยาบอกว่า
คือผู้เสียหายซึ่งเป็นบุรุษพยาบาลท่านนี้
หลังจากที่ถูกทำร้ายร่างกายก็แจ้งความไว้แล้วแหละ
ตอนนี้สั่งชุดสืบลงพื้นที่หาข่าวแล้วก็
สิ่งสำคัญเลยต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
แต่ตอนนี้คือเคราะห์ดีมากเลยนะคะ
คนเจ็บยกมือถือมาถ่ายรูปได้ทัน
ก็เลยเห็นรูปภัณฑ์สันธารของคนที่ก่อเหตุ

อยู่ในพื้นที่ตำบลคลองสะบัวนะคะ
ขั้นตอนหลังจากนี้ก็คือเดี๋ยวจะให้ผู้เสียหายมาชี้รูปถ่าย
หลังจากนั้นก็จะมีการออกหมายเรียก
ออกหมายเรียกสองครั้งไม่มาก็ออกหมายจับต่อไปค่ะ ครับ